คุณผู้ชมคะเด็กบางทีเราปล่อยเขาไว้ช่วงจังหวะเดียวแป๊บเดียว
หรือว่าคลาดสายตาแป๊บเดียวอาจจะเกิดอุบัติเหตุ

คุณแม่เขามีลูกสองคนคือขวบหนึ่งกับสามขวบ
ทีนี้แม่ต้องไปทำงานไงก็ทิ้งลูกเอาไว้กับทวด
ทวดได้ดูแลปรากฏว่าทวดเนี่ยก็เผลองีบหลับไป
พองีบหลับไปคนเล็กหนึ่งขวบตกถังสีเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านห้วยแก้ว
ที่ตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะก็พบศพเด็กชาย
หงายอยู่ใกล้กับถังสีขนาดยี่สิบลิตร
คือในถังสีมันมีน้ำอยู่ประมาณสักครึ่งถัง
แล้วก็วางอยู่บนแคร่ไม้ รวมถึงตรงนั้นเขาก็มีการทำเป็นข้อ
กันเด็กตกเอาไว้หน้าบ้านด้วยค่ะซึ่งเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งขวบเองนะ

แล้วนอกจากน้องที่เสียชีวิตอยู่
มีคุณตาทวดคุณยายทวดนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรศพณตอนนั้น
แล้วแม่ของเด็กคือนางสาววิไลอ่างหินวัยยี่สิบเจ็ดปี

ลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยวิ่งเข้ามากอดศพลูก
คือร้องไห้แบบใจจะขาดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วแม่ก็เหมือนกับร้องไห้ไปด้วย
แล้วก็ต่อว่าลูกคนโตสามขวบด้วย
ว่าทำไมถึงไม่ดูแลน้องทำไมถึงปล่อยให้น้องเป็นแบบนี้
ญาติญาติที่อยู่เนี่ยนะคะเห็นก็สลดใจค่ะ
และจากการสอบสวนก็ทราบว่านางสาววิไลผู้เป็นแม่ของเด็ก
ทางกับสามีแล้วนางสาววิไลก็ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้ช่วงที่ไปทำงานก็ฝากให้ตาทวดยายทวดดูแลเหรนทั้งสองคน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะยายทวดก็ทำกับข้าวใส่ถุง

ดังนั้นเหรนสองคนต้องอยู่กับใคร
อยู่กับตาทวดใช่แล้วตาทวดเนี่ยก็เผลอหลับเผลองีบไป
เหลือแค่เหรนสองคนหนึ่งขวบกับสามขวบเล่นกันอยู่บนแคร่
แล้วตาทวดมารู้สึกตัวตื่นอีกทีเพราะอะไรรู้ไหม
เหรนคนโตสามขวบมาเขย่าตัว
ทวดจ๋าไปดูน้องหน่อยน้องไม่รู้เป็นอะไร
พอทวดไปดูปรากฏว่าน้องวัยหนึ่งขวบตกถังสี
แล้วก็เสียชีวิตแล้วนะคะคือหัวจมอยู่ในน้ำเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำศพส่งให้กับแพทย์
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทย
แล้วก็มอบให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
เด็กขวบหนึ่งกำลังอยากเรียนรู้นะคะแบบนี้คลาดสายตาไม่ได้เลยจริง